มันเป็นเหตุการณ์แค้นฝังหุ่นที่ผ่านมาห้าปีนะคะ
ความแค้นเก็บไว้ในใจสุดท้ายมันจะเผาไหม้ตัวเราเองนะ
เป็นเหตุการณ์ที่สมาชิกอบตไปยิงอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่พัทธลุง
ปิดบัญชีแค้นข่มขืนลูกน้องเมียฆ่าพี่เขย
ตอนแรกได้ยินตำแหน่งก็นึกว่าจะเป็นเกมการเมืองแย่งชิงอำนาจในท้องถิ่นหรือเปล่า
สุดท้ายแล้วเขามีความสัมพันธ์ในครอบครัวกัน
คนถูกยิงตายเป็นพี่เขยของคนยิง
แล้วคนถูกยิงตายเคยตกเป็นผู้ต้องหาข่มขืนลูกคนยิง

นี่คือความแค้นที่เขาเก็บไว้ห้าปีเต็ม
จนวันเกิดเหตุ เจอคนตายเนี่ยขี่รถผ่านหน้าบ้านก็เลยเกาะเหตุนะคะ
ตำรวจสพเขาชัยสนตรวจสอบถนนในหมู่บ้านท้องที่บ้านหนองไซ
ในตำบลควนขนุนในอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ค่ะในที่เกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่หนึ่งคันนะคะ
โดยที่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเต็มไปด้วยคราบเลือด
ห่างจากรถแค่หกเมตรพบร่างของนายประพันธ์คชฤทธิ์วัยหกสิบสามปี
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนอนตายจมกองเลือดอยู่ในลักษณะคว่ำหน้า
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้าคอด้านขวาทะลุต้นคอหลัง
แล้วก็ที่บริเวณต้นขาขวาอีกสองนัด
จากจุดที่พบรถลากไปจนถึงจุดที่พบร่าง
มีรอยเลือดเป็นทางไปเลยนะคะ
สอบสวนแล้วทราบว่าผู้ก่อเหตุก็เป็นคนในครัวเรือนนี่แหละค่ะ
และมีศักดิ์เป็นน้องเมียของผู้ตาย

มีการโทรแจ้งตำรวจเองด้วยนะคะว่าเขานี่แหละเป็นคนยิง

แต่คิดว่าหลังจากนี้คงจะเข้ามอบตัวล่ะค่ะ
สอบถามสาเหตุเบื้องต้นเขาบอกว่า

นายวินายประพันธ์ผู้ตายเนี่ย
เราลูกสาวของนายวิโรธมือปืน

เรื่องนี้เนี่ยทำให้ลูกสาวนายวิโรธต้องออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับญาติ
ในต่างจังหวัดเพราะไม่กล้าสู้หน้าคนในหมู่บ้าน
กล้าสู้คนในจังหวัดเพราะอับอาย ใช่
ด้านนายประพันธ์เองหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาก็โดนคอรหาเหมือนกัน
ก็ต้องออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นอีกเหมือนกันค่ะ
นี่เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสักสองปีที่ผ่านมา
หลังจากที่สารยกฟ้องคดีนี้
ก่อนเกิดเหตุนายวิโรธมือปืนเนี่ย
เห็นนายประพันธ์ผู้ตายขี่รถผ่านหน้าบ้าน
คิดว่าความแค้นในอกมันคงปะทุขึ้นมา
ก็เลยขี่รถไล่ตามแล้วก็ไปไล่ยิงจนนายประพันธ์ตายเนี่ยแหละค่ะ